ติดตามกันต่อในเจาะลึกประเด็นร้อนครับวันนี้เป็นอุทาหรณ์ครับ
ถ้าเกิดว่าใครมีญาติพี่น้องที่มีอาการป่วยทางจิตหรือว่ามีความไม่สมประกอบ
ต้องดูแลให้ดีก่อนที่จะให้ไปอยู่ในสังคมเพราะว่าคนคนนี้ไปบวชเป็นพระ
แต่เคยเสพยาจนมีอาการทางสมองมีอาการคุ้มครั่งแต่ว่าล่าสุดเป็นพระนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสเห็นว่ามีการคุ้มครั่งก็เลยไปเรียกไปเรียกเพื่อให้ตื่นมากินยาหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายบุคคลคนนี้ที่เป็นพระนี่แหละครับเอามีดไปจ้วงแทงเจ้าอาวาสตายคาวัด
เพราะคุ้มข้างจากเรื่องของยาเสพติดติดตามจากรายงานครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพพระครูสันติธรรมานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดบางซ้ายวัย เจ็ดสิบห้า ปี
เดินเข้าไปคุยกับพระอาโนอายุ ยี่สิบห้า ปีที่กุฏิ
จากนั้นไม่นานพระอาโนผลักเจ้าอาวาสพร้อมกระทืบซ้ำก่อนชักมีดจ้วงแทงเจ้าวัดมรณภาพ
ตำรวจสพบางซ้ายรุดไปชนสูตรพลิกศพพระครูสันติธรรมานุวัฒน์
พบว่าถูกแทงและฟันที่กลางอกหลังและหัวเวอะหวะชะกันทุกแผล
ส่วนพระอาโนมือมีดจัดแจงเปลี่ยนชุดศึกตัวเอง
ก่อนจะจนมุมตำรวจจึงควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
พยานให้การว่าพระอาโนมีอาการทางจิตเป็นคนไข้จิตเวท

เมื่อต้นเดือนเพิ่งไปรับยาจากโรงพยาบาลมารักษาอาการป่วย
จึงทำการบันทึกเอาไว้
ว่าก่อนเกิดเหตุพระอาโนมีอาการคุ้มครั่ง
ท่านเจ้าอาวาสจึงไปเคาะกุฏิเรียกให้กินยา
ปรากฏว่าพระอาโนเปิดประตูออกมาใช้มีดจ้วงแทงทันที
ก่อนจะแทงซ้ำอย่างบ้าคลั่งมินำซ้ำยังอ้างว่ามีคำสั่งจากนายสั่งให้ฆ่า พ่อท่านท่านมีเป็นโรคสุขภาพ
แบบว่านายสั่งมาอย่างนั้นอย่างนี้เลย รูดไปแล้วไงเพราะว่าเพราะว่าตัวเองยาหมด แล้วเหมือนไปเติม

เคยส่งรักษาตัวจนอาการดีขึ้น
เจ้าตัวขอบวชเพื่อจะเลิกยาได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน
กระทั่งมาก่อเหตุเพราะความหลอน
ชาวบ้านพากันไปสาบแช่งให้ตายตกไปตามกัน
อดีตพระอาโนโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เข้าคุกรับกรรมที่ทำไว้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน